ถามชาวชายภูมิกันหน่อยรู้จักแก๊งเทโลกันไหมคะ
เขาบอกแก๊งนี้เป็นแก๊งเงินกู้นอกระบบ
หัวหน้าแก๊งเนี่ยชื่อบอยกลางเหลือเกิน
เพราะว่ายกพวกเป็นสิบบุกไปที่หอพักนักศึกษาแห่งหนึ่ง
แล้วไปไล่ฟันเขาอะค่ะหลายคนโดนฟันบาดเจ็บสาหัสไปเลยนะคะ
แล้วกล้องวงจรปิดจับภาพได้นี่ค่ะ นี่นะคะมาเป็นสิบบุกถล่ม
เขาบอกมาถล่มคู่อริที่หอพักแล้วไม่ได้มามือเปล่าค่ะ
ปีนก็มีมีดก็มาปืนก็มีมีดก็มามีไม้ด้วยมีขวดเหล้าด้วย
มาถึงก็ยิงปืนขู่อยู่ด้านหน้าเลยแล้วบุกเข้าไปในหอพัก
เอาขวดเหล้าคว่างปลาเอามีดดาบไล่ฟัน
มีคนโดนฟันยาวเป็นแผลแบบสิบห้าเซนติเมตรนี่เห็นไหม
คว่างขวดมาแบบนี้เลยอะค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สามทุ่มนะคะ
นี่เอาอีกเอาสิ ไม่ได้แคร์เลยตอนแรกไม่รู้มั้งว่ามีกล้องวงจรปิดน่ะ ครับ
แล้วมันไม่จบที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เพราะคืนฮาโลวีน สามสิบเอ็ด ตุลาคม
นี่ค่ะมาอีก มาอีกแล้ว

เครื่องเนี่ยเห็นไหมลักษณะเหมือนเป็นก้อนหินมั้งคะ
คว่างก้อนหินเข้าไปในหอแต่ว่าสังเกตได้ว่าคราวนี้เนี่ย
มาแบบระยะไกลไม่เข้ามาประชิดแล้ว
เพราะรู้แล้วว่าตรงนี้มีกล้องวงจรปิด
แต่เอาจริงนะคะมันเห็นไปหมดแล้วล่ะค่ะ
เห็นหน้าหมดแล้วล่ะว่าพวกคุณคือใคร

หอพักตรงนี้เนี่ยมันเป็นหอพักนักศึกษาที่ไม่ได้แยกชายหญิง
ลักษณะเป็นอาคารชั้นเดียวมีห้องพักอยู่ประมาณสิบห้อง
ก็ไปเจอกับหนุ่มคนนึงอายุสิบหกปีค่ะ
คนนี้คือคนที่ถูกฟันนะคะ
มีคนหนึ่งถูกฟันกลางหลังรู้สึกว่าจะเป็นซี่โครงขวาด้านหลังอะค่ะ
ยาวเป็นแผลยาวสิบห้าเซนติเมตร
นี่ค่ะโดนฟันชึบเข้าไปแบบนี้เลย
เขานี่แหละที่เป็นคนเล่าให้ฟังว่า
คนที่มาบุกถล่มหอพักแห่งเนี้ย

เอ้าแล้วไปทะเลาะอะไรกันเป็นอริอะไรยังไงกันเหรอ

อะไรนะ จีบสาวกันแล้วต่อยกัน
บอยแพ้ บอยเลยพาเพื่อนมารุม ครับ

เขาบอกว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดบอยเห็นเขาอยู่กับผู้หญิงคนนึง

ก็เลยเกิดการชกต่อยกันแต่บอยสู้ไม่ได้
วิ่งหนีไปแต่ไม่ได้หนีไปเฉย
เพราะว่าไปยกพวกขับพลิกอัพ

กรูไปเอามีดฟันทุกคนในหอเลย
ตัวเขาได้อยู่รังท้ายก็เลยหนีไม่พ้นก็โดนฟันเข้าไปนะคะ
แล้วเขาบอกด้วยว่ามีเสียงปืนยิงขึ้นฟ้าไปสองนัด
หลังจากนั้นทุกคนก็ขึ้นรถหลบหนีไป

เขาบอกเหตุการณ์วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยคนละเหตุการณ์กับของผมนะอันนั้นเนี่ยเท่า
ที่รู้มาก็คือบอยยกพวกมาหา
เพื่อนที่อยู่ในหอพัก

เถียงกับ พวกที่พักอยู่ด้วยกันกับผมนี่แหละครับผม เห็นว่า

ปืนยิงไหม ยิงแต่ไม่ไม่ เนี่ยไม่แตกครับ แตก มันเล้งผมนี่แหละครับ เออเล็งเราเลยเหรอ ครับเล็ง เล็งเพื่อนนะครับ ครับผม เล้งขึ้นมาเลยครับมันควรสอง
ได้คุยกับเจ้าของหอพักนะคะเขาบอกว่าพอเกิดเหตุปุ๊บก็โทรแจ้งตำรวจเลยว่ามีเด็กในหอถูกทำร้ายบาดเจ็บ
ก็แจ้งความแล้วด้วยแต่ตอนนี้คดีไม่คืบเลยค่ะเธอบอกเธอกลัวมาก
เพราะว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุข่มขู่เอาไว้เลยว่าจะเอาระเบิดมาคว่างใส่หอพัก
เธอก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินค่ะ เอาขวดนะใส่ถุงปุ๋ยมาแล้วพอพวกนั้นขี่มอไซค์ตามมาอีกมันก็เอาขวดนะแจกกันพอแจกกันมันก็แล่นเข้ามาฟาดใช่เลย จ้ะมันมาฟาดมาบ้านพอมันก็แล่นออกไปแล้วก็ขี่รถกระบะไปแล้วก็ยิงปืน ใช่มียิงปืนด้วยสองนัด อืม มียิงปืนด้วยเหรอ แล้วเราอุกอาจมากเลยนะทำแบบนี้เนี่ยแต่ไม่เป็นไรกล้องวงจรปิดน่าจะจับภาพได้ชัดอยู่ให้ตำรวจดำเนินการนะคะ